รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
สุขสรรค์หลังวันวาเลนไทน์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างผ่านสิบสี่กุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ
ถึงขั้นแฮชแท็กสิบสี่กุมภาพันธ์
ก็คือวันจันทร์ ติดอันดับต้นๆเลยนะคะ
แล้วก็มีหลายโพลหลายสำนักค่ะออกมา
ก็สนุกดีค่ะเวลาที่เราได้อ่านการสำรวจความคิดเห็น
เขาบอกว่าปีนี้กุหลาบยอดขายไม่ได้สูงเท่ากับทุกปีที่ผ่านมา
อาจจะด้วยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของปัญหาโควิด
แล้วก็เขามีการสำรวจความนิยมนะคะ
กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องให้กุหลาบก็ได้
ขอเป็นความซื่อสัตว์แทนก็แล้วกัน

บางคนถึงขั้นบอกว่างั้นซื้อกุหลาบแทนได้ไหมอะ
ดูสิความซื่อสัตว์ง่าย
กลายเป็นเรื่องที่ให้กันยากในยุคนี้สมัยนี้นะคะ
เอานะถ้ารักใครมากอยากให้ซื่อสัตว์ค่ะ
เพราะที่สุดแล้วนอกใจใครก็ทำเป็น
แต่ที่เขาไม่ทำเพราะเขาเห็นแก่หัวใจเรา
แล้วเราล่ะคะไม่เห็นแก่หัวใจเขาหรือเราถึงนอกใจกันนะคะ
อย่าให้การนอกใจเป็นเรื่องธรรมดา
อย่างนั้นเดี๋ยวการเสียน้ำตาจะกลายเป็นเรื่องปกตินะคะ

วันนี้คำถามที่คุณส่งเข้ามาก็เป็นคำถามหนึ่ง

แต่อ่านไปอ่านไปแล้วแบบสงสารหัวใจน้อง
เจอภาพเจอเรื่องราวที่มันเจ็บปวดมากจริงนะคะ

สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อซี
ซีเปิดร้านคาเฟ่อยู่จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือค่ะ
แฟนของซีทำงานที่จังหวัดเดียวกันนั่นแหละ

แต่แฟนของซีก็ย้ายมาอยู่กับซีที่บ้านแล้ว
ด้วยความที่แฟนเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ

ปีที่ผ่านมาช่วงแรกที่โควิดระบาดหนัก
ตอนนั้นเนี่ยแฟนเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ

งั้นไปพักอยู่ที่คอนโดของเราที่กรุงเทพก่อนละกัน

ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
แต่สุดท้ายนี่คือสิ่งที่สร้างปัญหาใหญ่ๆให้กับชีวิตของซี
ห่างกันนะคะแต่โทรหากันทุกวัน

จนกระทั่งเขามีการคลายล็อกสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้
เราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหา
แต่เขากลับบอกว่ายังติดงานที่กรุงเทพอยู่
การเดินทางข้ามจังหวัดต้องทำเอกสารยุ่งยาก

เราก็โอเคไม่ว่าอะไรจนเข้าเดือนที่ห้า
เริ่มเอะใจว่าทำไมไม่เห็นกลับมาหาเราสักที
ที่งานประจำของเขาก็อยู่ที่จังหวัดนี้

หัวหน้าย้ายเขาให้มาประจำอยู่ที่กรุงเทพแล้ว

เราก็งงว่าอ้าวเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกเรา
เขาก็บอกว่ายุ่งเรื่องย้ายเลยลืมบอก

แต่เขาก็บอกว่าอีกสองอาทิตย์เขาจะกลับมาหาเรานะ

จนกระทั่งใกล้ถึงวันที่เขาต้องกลับมา

กลับไม่ได้แล้วนะโดนกักตัว

เราก็ตกใจมากกลัวว่าเขาจะเป็นอะไร
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรรักษาตัวให้ดีนะ
เดี๋ยวเราส่งวิตามินของกินต่างไปให้
เพราะเห็นว่าเขาต้องกักตัวนานถึงสิบสี่วัน

หลังจากที่เขาบอกกับเราว่าเขาต้องกักตัว

พอดีเข้ามาทานอาหารแล้วเจอแฟนของซี
เขานั่งอยู่นะแต่ไม่เห็นซี

เลยบอกว่าถ่ายรูปแฟนมาให้ดูหน่อยได้ไหม
พอเห็นรูปปั๊บแทบตายค่ะ
อยากจะพุ่งไปอารวาสเลยค่ะพี่

ตอนนี้กำลังตักอาหารให้กับผู้หญิงคนอื่นอยู่

ขอให้เพื่อนเดินไปทักแฟนของซีให้หน่อย

แต่ทำไมมานั่งกินข้าวกับผู้หญิงที่หัวหิน

แล้วก็รีบกดตัดสายซีไปเลยค่ะ

เธอเราขอไม่ยุ่งดีกว่านะ

ซีหัวร้อนมากไม่สนอะไรแล้ว
รีบหาตัวเครื่องบินมากรุงเทพวันนั้นเลย

มีข้าวของเครื่องใช้ของผู้หญิงคนอื่นวางอยู่ครบ

โกยของของผู้หญิงไปทิ้งข้างล่าง

เขารีบกลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนใหม่

ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมที่ซีเอาของของเขาไปทิ้ง

บุกรุกเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต

เขาเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคน

รีบเก็บของแล้วก็ออกไปเลย
ตอนนั้นซีว่าซีเข้มแข็งและเด็ดขาด

แต่หลังจากวันนั้นผ่านมาห้าหกเดือนแล้ว

ทั้งปัญหาธุรกิจปัญหาจิตใจ
ประดังประเดจนเรารับไม่ไหว

ซึ่งทำงานที่เดียวกับเขานะคะ

น้องเขางงมากถามว่าซีเพิ่งเลิกเหรอ
เพราะว่าแฟนของซีเนี่ยบอกเพื่อนในออฟฟิศว่า

เพราะว่าซีไปมีแฟนใหม่โอ้ดูเขาทำนะ
เขาเสียใจก็เลยทำเรื่องขอย้าย
ไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่ช่วงก่อนคลายล็อกดาวน์
และแฟนใหม่เขาก็เป็นน้องในทีม
ที่เคยทำงานอยู่ที่สาขานี้ช่วงหนึ่งด้วย

ถึงได้รู้ว่าทำไมโง่ขนาดนี้
รู้สึกดาวดาวลงไปกว่าเดิม
มันทั้งโมโหทั้งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า

ทุกอย่างมันพังและลามไปถึงเรื่องงานที่ซีทำ

เพื่อนบอกซีตลอดว่ารักตัวเองสิเธอ

อยู่ใกล้ๆจะกอดน้องแน่นๆนะซีนะ
ตอนนี้เนี่ยน้องกำลังมีภาวะซึมเศร้าค่ะ

เพื่อควบคุมสารเคมีในสมองก่อน
และตอนนี้น้องซีเองมีใครอยู่ใกล้ๆรอบๆตัวไหม

หรือใครที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับน้อง
ตอนนี้เนี่ยกลัวน้องสู้คนเดียวไม่ไหวอะค่ะ
ต้องตั้งทีมให้กำลังใจกันเลยล่ะ

อย่างแรกเรื่องความรักไม่มีใครโง่ค่ะซี
มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้น
น้องรักเขา น้องก็เชื่อใจ

เราได้เจอกันไม่ใช่พรมลิขิตค่ะ
อันนี้แค่ผีผลักให้ไปรักคนที่ไม่ควรรัก เขาเอาความรู้สึก
รียบเรา รู้นะว่าน้องรัก ให้ความห่วงใยใส่ใจ ให้ที่พักพิงอาศัย เขาแค่คนเลวที่ทรยศหัวใจน้อง

เขาต่างหากที่ไม่ควรค่ากับหัวใจดีของซี
ผู้ชายที่หากินกับความรู้สึกดีของผู้หญิงคนหนึ่ง
พี่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเขากินลงได้ยังไงเนาะ
หรือแม้แต่ผู้หญิงอีกคนที่เขาเลือกอะค่ะ

เธอได้ผู้ชายนิสัยเสียคนหนึ่งไปเป็นเจ้าของ

ให้ดูว่าเขาดูแลแฟนเก่ายังไง
เขาหลอกใครต่อใครได้มากมายค่ะ
คงไม่ได้เว้นไว้แม้แต่คนใกล้ตัวละมั้ง
อ้อยมั่นใจว่ากับคนใกล้ตัวเขาก็หลอกเหมือนกันแหละ

คนเราไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อนค่ะ

ร้องไห้ออกมาเพื่อล้างพิษแล้วใช้ชีวิตต่อ

จะเลือกว่าผู้ชายคนไหนควรจะไปต่อในชีวิตเรา

เก็บข้าวเก็บของลนลานออกจากบ้านผู้หญิงที่เขาไม่ซื่อสัตว์
บ้านตัวเองห้องตัวเองคอนโดตัวเอง
ยังไม่มีปัญญาหาเพื่อดูแลแฟนใหม่ของเขาเลย

ดูแลตัวเองทำมาหากินแถมดูแลเขาได้ด้วย

โลกแค่คัดคนแย่ๆออกไปจากชีวิตเรา

ชีวิตก็เลยสะดุดนิดนึงนะคะ

น้องจะไปฆ่าตัวตายหนีโลกนี้ทำไม

อยู่เพื่อทำชีวิตดีให้เขาเห็น
ทำชีวิตดีๆชดเชยวันเวลาแย่ๆที่เคยเป็นแฟนเขา
อยู่ให้เขามองมาแล้วเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ตั้งแต่เขาทิ้งชีวิตเจริญขึ้นตั้งเยอะ

แต่ตอนนี้เนี่ยน้องต้องรับมือกับเรื่องหัวใจก่อน
หัวใจน้องพังอะน้องเลยหมดพลังไปลุยงาน
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะยังไม่ต้องรีบ
การพยายามเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอเดี๋ยวแผลจะใหญ่กว่าเดิม
ค่อยเพิ่มพลังใจทีละนิดละนิด
ชีวิตตั้งแต่นี้จะดีขึ้นบอกกับตัวเองทุกวัน
ชีวิตต่อจากนี้จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
หายใจเข้าแล้วหายใจออกยาว
ลมหายใจยังเป็นของเราค่ะนี่คือโอกาสดี

คิดสั้นให้รอดทีละวันก่อน
คิดสั้นๆไม่ได้แปลว่าคิดสั้นนะ
เอาวันนี้ให้รอดก่อนเดี๋ยวก็รอดทุกวัน
เชื่อพี่อ้อยค่ะเวลารักษาได้ทุกแผล

ที่สำคัญอย่างที่บอกซึมเศร้านะ

หมอกายและหมอใจค่อยรักษากันไปค่ะ
วันนี้ผู้ชายแย่คนหนึ่งออกจากชีวิตเราไปแล้ว

คนบางคนเสียเขาไปตั้งแต่ตอนนี้
อาจจะน่าดีใจกว่าได้เขามาตั้งเยอะ

ถึงเพิ่งรู้ว่าฉันตกนรกมาตั้งนานแล้ว
นะคะเอาเวลาไปใช้กับหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัว
ออกกำลังกายให้มันได้เหงื่อทุกวัน
วันไหนร่างกายแข็งแรงพอไหวไปบริจาคเลือดเลย

เสียเลือดไปต่อชีวิตคนอื่นได้
แล้วเดี๋ยวคุณค่าของตัวเราจะกลับมา
อีกอย่างหนึ่งเรื่องราวที่น้องเจอ
เป็นวิธีคิดให้กับคนอื่นอีกเยอะแยะมากมาย

อย่างน้อยจะได้ให้หลายคน
เป็นบทเรียนเป็นสตินะคะ
อดีตลบไม่ได้แต่มันค่อยๆเลือนได้ค่ะ

มันจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
วันนี้เล่าไปอาจจะร้องไห้เสียน้ำตา
วันหนึ่งข้างหน้าน้องอาจจะเล่าไปขำไป

หน้าผู้หญิงที่เขาก็หลอกเอาไว้ด้วยเช่นกัน
น้องดูสิใครควรจะเศร้ามากกว่ากัน
ระหว่างผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงอย่างเรา
เข้าใจนะคะเวลาที่เรารักใคร
ความรักคือการให้ให้ความเชื่อใจ
ให้ความไว้วางใจหรือแม้แต่ให้ความช่วยเหลือ
แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้แล้วล่ะว่าเราให้ผิดคนทำดีผิดคน
ก็แค่หันกลับมาทำดีต่อหัวใจตัวเอง

คนที่จะร้องไห้เสียใจคือคนที่รักเรา
ไม่ใช่เขาที่มาตักตวงผลประโยชน์
แล้วก็ยังทรยศไร้สิ้นซึ่งความกตัญญูนะคะ

วันนี้มีคนผิดหวังความรักเยอะแยะมากมาย
เรามีพื้นที่เล็กตรงนี้เอาไว้เล่าสู่กันฟัง
บอกแล้วหัวใจพังพี่ฟังได้เสมอ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน

มาเป็นวิธีคิดแลกเปลี่ยนกันแบบนี้เรื่อย
ติดตามกันได้นะคะในเว็บของไทยรัฐออนไลน์

กอดเป็นกำลังใจแน่นๆให้กับทุกๆคน

รักคนอื่นบอกรักซะเสียงดัง
บอกรักตัวเองฟังไม่ค่อยได้ยิน
วันนี้ถ้ารักเขาแล้วใจพัง

รักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขา
เราก็น่าจะรอดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น

เราเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตไม่ได้
แต่เราเลือกจะวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตได้
เดินหน้ากันต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแรง

สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ